มีอีกหนึ่งคดีสำหรับกรณีคดีฆ่าหันศพที่มีคนไปเจออยู่ที่จังหวัดระยองค่ะ
ล่าสุดสามารถระบุสัญชาติได้แล้วนะคะว่าผู้ที่ถูกฆ่าหันศพเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจเองก็กำลังปูพรมลงพื้นที่นะคะ
เพื่อที่จะค้นหาชิ้นส่วนอีกสามส่วนที่ยังหาไม่พบค่ะ
ความคืบหน้ากรณีพบศพถูกฆ่าหันแปดท่อนยัดใส่ถุงดำสามถุง
ทิ้งอยู่ในป่าสงวนหนองสนมในซอยศาลเจ้าตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
ตำรวจสืบสวนภูทรภาคสองและชุดสืบสวนสพเมืองระยอง
ยังคงนำเจ้าหน้าที่ปูพรมค้นหาชิ้นส่วนที่ยังเหลือในที่เกิดเหตุอีกสามชิ้นที่ยังไม่เจอค่ะ
แต่ว่าเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็คือใบหน้าของผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ
พลตำรวจตรีชุมพลพุ่มพวงผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดระยอง
ได้ประชุมติดตามความคืบหน้าคดีและตั้งปมเหตุของฆาตกรรมเอาไว้สี่ประเด็นด้วยกัน
คือชู้สาวสิ่งผิดกฎหมายแค้นส่วนตัวแล้วก็หนี้สินค่ะ
ก็ให้ชุดสืบสวนไปตรวจดูกล้องวงจรปิดที่คาดว่าคนร้ายน่าจะผ่าน
เพื่อหาตัวคนถือกระเป๋าเดินทางสองใบที่เปื้อนคราบเลือดเอามาวางทิ้งไว้
ใกล้กับหาดตากวนที่มาบตาพุธนะคะ อย่างที่บอกว่าชิ้นส่วน สาม ชิ้นที่ยังไม่เจอเนี่ย
คือส่วนหัวแขนซ้ายแล้วก็ต้นขาคิดว่าสุนัขอาจจะคาบเข้าไปในป่าลึกค่ะ
ว่าน่าจะมีบุคคลในพื้นที่ร่วมทีมฆ่าด้วยนะคะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้
ผลจากการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะตอนนี้รู้ทั้งสัญชาติและชื่อของผู้เสียชีวิตแล้ว
เป็นชายชาวเกาหลีใต้ค่ะชื่อว่าเทรมองหุ่นนะคะ
ก็ได้เดินทางเข้ามาในประเทศไทยผ่านทางด่านตรวจคนเข้าเมืองสุวรรณภูมิแล้วหายตัวไป
จากการตรวจสอบค่ะนายมยองฮุนอายุสามสิบสี่ปี
มีประวัติเคยถูกจับข้อหาเกี่ยวกับการพนันที่สนทองหล่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนปี ห้าแปด ด้วยนะคะ
ก็มีรายงานข่าวออกมาต่างนานาล่ะค่ะบอกว่าเหตุฆาตกรรมครั้งนี้เนี่ย
มันไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับมาเฟียข้ามชาติหรือเปล่าที่เป็นคนเกาหลีที่ชื่อมิสเตอร์ลี
ก็มีกระแสข่าวออกมาแบบนั้นวันนี้กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
ก็ได้รับหนังสือจากสถานทูตเกาหลีประจำประเทศไทยเกี่ยวกับคดีของนายมยองฮุนคนนี้นะคะ
ว่าเสียชีวิตอยู่ในพื้นที่จังหวัดระยองซึ่งสถานทูตก็ขอความร่วมมือมาบอกว่า
ให้หน่วยงานเนี่ยดำเนินการสืบสวนหาข้อเท็จจริงและจัดการคดีนี้ด้วยความรวดเร็วและยุติธรรมที่สุดค่ะ